ศรีนั้นมีอาการบาดเจ็บแล้วก็

ประชุมชูทองมีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เตรียมที่จะจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งด้วยครับ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้จัดงานแถลงข่าวครบรอบ หนึ่งร้อย ปี
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยภายใต้ทีมงานเตะให้ไกลไปให้ถึงฝันนะครับ
โดยจะจัดขึ้นในวันจันทร์ที่ หก มิถุนายนนี้เวลา สิบแปด นาฬิกาที่ห้องบุญญจินดาสโมสรตำรวจ
และได้รับเกียรติจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับ
ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิด
ทางสมาคมนั้นได้วางเป้าหมายร่วมกับโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนว่าอยากจะคว้าแชมป์ครั้งนี้ให้ได้
หลังจากทีมชาติไทยครับไม่ได้แชมป์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หรือว่า ห้า ครั้งหลังสุด
ซึ่ง แชมป์รายการ นี้ถือว่าเป็น แชมป์ ที่มีความ หมาย มีความ ศักดิ์สิทธิ์เราขาย แค่เรื่องการ สนับสนุนด้านนี้หมดเลยนะคะ
เข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมชุดนี้ด้วยนะครับ
วันนี้ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยมีศักยภาพ มีความพร้อม ที่จะกลับมาทวง
หรือกลับมาเป็น ผู้ครองถ้วยที่สำคัญยิ่งสำหรับคนไทยในครั้งนี้นะครับ
เพื่อที่จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับเพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งท่านเป็นผู้พระราชทานถ้วยนี้ มาครับ
นอกจากนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศยังได้ยืนยันว่าทีมชาติไทยนั้นจะทำแผนเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพัน
สำหรับชาติที่สนใจเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันตามรายงานก็ประกอบไปด้วยเกาหลีใต้จีนอินโดนีเซียเวียดนามรวมถึงไทยครับ
ขณะที่ซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองได้เปิดเผยถึงความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพว่า
ซึ่งก็ถือว่าได้รับข่าวร้ายอยู่ครับเมื่อประทุมชูทองประการหลังจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี มีอาการบาดเจ็บนะครับ
และต้องถอนตัวออกไปแต่จะเรียกทางด้านมิก้าชูนวลศรีที่ทำผลงานได้ดีกับแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาแทนที่
ต้องบอกว่าทั้งสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นกองหลังฮาร์ดแมนด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ก็ถือว่ามาทดแทนกันได้เป็นอย่างดี
ติดต่อมายังสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเพื่อขออุ่นเครื่องกับทีมชาติไทยนั้น
อย่างไรก็ตามต้องให้ทางสมาคมนั้นพิจารณาถึงความเหมาะสมอีกครั้งว่า
ช่วงเวลาดังกล่าวนั้นทับซ้อนกับโปรแกรมลีกหรือไม่นะครับ
ในรอบรองชนะเลิศวันที่สามมิถุนายน
โดยผู้ชนะจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายน
ทั้งนี้ทั้งนั้นไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ